คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของหวยอลละวนอนละเวงกันหน่อย

คดีหวย สามสิบ ล้านครูปีชากับหมวดจรูน

ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับ
แต่คราวนี้คดีนี้จะกลายเป็นหวยอลละวนอนละเวง
ระหว่างแม่ยายกับลูกเขยวัยสิบห้าหรือเปล่า

พร้อมด้วยผู้เป็นแม่นะครับชาวอำเภอห้วยแถลง

ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพนหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ให้เอาผิดกับนางมานิดเต็มปักศรีชาวบ้านหนองไผ่
ตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ

พร้อมด้วยนางสาวสมศรีสายสมคุณบุตรสาวคนโต
โดยลูกเขยวัยสิบห้าปีพร้อมผู้เป็นแม่ได้กล่าวหาว่า

ยักยอกทรัพย์สลากกินแบ่งรัฐบาล

งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สอง ใบ
เป็นเงินรางวัลสิบสองล้านบาทไป
ลูกเขยเคยอ้างบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็นำลอตเตอรี่ทั้งสองใบไปฝากไว้กับแม่ยาย
แต่กลับถูกแม่ยายนำไปขึ้นเงิน
ทีนี้แหละฮะตัวลูกเขยวัยสิบห้าปียังโอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ก็ต้องให้แม่ของตัวเขาเองเป็นผู้ที่ไปยื่นฟ้องศาลนะครับ
ฝั่งของแม่ยายเองก็คือนางมานิด

ก็คือมีอาชีพเลี้ยงวัวทำสวนทำนา

บอกว่าทั้งตัวเองลูกสาวคนโตและหลานสาว
ไม่เคยยักยอกลอตเตอรี่ของลูกเขย

และยืนยันว่าไม่เคยเห็นลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาทเลย
อยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหมือนกัน
อยากให้ความกระจ่างเกิดขึ้น
ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอด้วย
เพราะกรณีที่เกิดขึ้นก็ทำให้ครอบครัวของเธอเดือดร้อน
แล้วก็ถือว่าเสียหายชื่อเสียงอย่างมากนะครับ
แม่ยายเชื่อว่าสาเหตุที่มีการแจ้งความ

อาจจะเกิดจากการที่ครอบครัวของฝ่ายชาย
ก็ไม่พอใจที่แม่ยายเคยโทรศัพท์ไปบอก

ผูกแขนสู่ขอลูกสาวตามประเพณีซะ
คือโทรไปแล้วพูดคุยกันแล้ว สองถึงสาม ครั้ง
ตัวฝั่งของครอบครัวลูกเขยเนี่ย
ก็ยังไม่ได้มาตกมาแต่งมาทำพิธีให้ถูกต้อง

คือเข้าใจไหมครับว่าลูกสาวของบ้านนี้
ก็ไปอยู่กินกับลูกชายของบ้านนู้น

แต่ตกแต่งทำไมถึงไม่ตกแต่งกัน
จะมีพิธีอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้มันยังไม่ทำให้ถูกต้องไง
ค่ะนะครับทางแม่ยายก็เลยบอกอ๋อสงสัยลูกเขยเนี่ย
และครอบครัวลูกเขยน่าจะโกรธเรื่องนี้หรือเปล่า

ทางด้านของนางชวีวันลูกจันทร์
หลานสาวของนางมานิดซึ่งเป็นแม่ยายเนี่ยนะ
ก็ถูกแจ้งความเอาผิดอีกคนหนึ่ง

เธอก็ไม่ได้ยักยอกลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน

และอาจจะมีการฟ้องกลับฐานแจ้งความเท็จด้วย
เพราะทำให้เธอนั้นก็เดือดร้อนแล้วก็เสียหายนะครับ

ขึ้นเงินทั้งทั้งที่บ่รู้เรื่องรู้ราวแหมค่ะ อยู่คนละบ้านแหม
ส่วนทางด้านของตำรวจสพนหงที่บุรีรำก็บอกนะครับ

แต่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใดมาแจ้งด้วย
เพียงประจักษ์พยานซึ่งเป็นลูกเขยอายุ สิบห้า ปีนั่นแหละครับ
ที่บอกว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
แล้วก็เด็กหญิงอายุสิบสี่ปีภรรยา

ก็เป็นลูกของนางมานิดนะครับ
แต่ว่าเป็นลูกคนเล็กที่ไปอยู่กินกับชายวัยสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้นะเขาบอก
และขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการทำหนังสือ
ขอหลักฐานจากกองสลากเพื่อยืนยัน
เอามาดูซิว่าใครเอาลอตเตอรี่สองฉบับนี้
ไปขึ้นเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทบ้าง
แล้วก็จะตามสอบตามสวนกันต่อไป
จะเป็นคดีใหญ่คดีหวยอลละวนโอละเวงภายในครอบครัว
ระหว่างแม่ยายกับลูกเขยอีกหรือเปล่านะครับ